บอกว่ามีคนเข้าไปแฮ็กจริงแต่ว่าเฉพาะด้านหน้าเพจเท่านั้น
ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแก้ไขปัญหาได้
เกิดช่วงเช้าช่วงเที่ยงแก้ไขได้แล้ว
และยืนยันว่าไม่กระทบกับลูกค้านะครับ

โดยควบคุมแก้ไขได้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงในวันเดียวกันนะครับ
เป็นการแฮ็กไปหน้าเพจสินค้าเท่านั้น
ไม่ใช่การแฮ็กเข้าไประบบหลังบ้าน
หรือการแฮ็กเข้าไปถึงข้อมูลของลูกค้า
ประกอบกับการใช้งานบัตรเครดิตภายในเว็บไซต์นะครับ
เป็นการกรอกข้อมูลผ่านผู้ให้บริการรับชำระเงิน

ลูกค้าสบายใจได้ไม่ได้รับผลกระทบ
และยังสามารถจะใช้งานซื้อสินค้าได้ตามปกตินะครับ
ย้อนกลับไปว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นที่โจทย์จัน

พร้อมกับแนบรูปภาพอะครับ

จากนั้นข้อความแล้วก็ภาพเหล่านี้
ก็ถูกนำไปเผยแพร่ต่อตามสื่อออนไลน์ต่าง
เว็บไซต์ชื่อดังพูดถึงกันอย่างมาก
ผู้ใช้บางรายบอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้ปุ๊บ
ไม่มั่นใจเลยครับจะงดการซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์นี้

ไม่สามารถจะเข้าไปหน้าตระก้าสินค้าของตัวเองได้

แล้วก็มีบางส่วนรีบเลยรีบเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่าน
ลบข้อมูลบัตรเครดิตเพื่อความปลอดภัย
แต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ตามที่ลาซาด้าประเทศไทยเขายืนยันว่า
สามารถแก้ไขแล้วก็ควบคุมเรื่องนี้ได้
ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็มั่นใจได้นะฮะ